คุณผู้ชมครับเรื่องของภัยใกล้ตัวกันบ้าง
คุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีถูกกระชากระเป๋า
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูกันนะครับ

มือขวาก็ถือของมือซ้ายก็กางร่ม
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โห
มากระชากระเป๋าคุณยายจนคุณยายล้มเลยนะฮะ
โพสต์ไว้เมื่อวานนี้พร้อมข้อความเตือนภัย
เหตุการณ์เกิดในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเก้าครับ

ใกล้จะเข้าบ้านอยู่แล้วฟกช้ำตามตัวกระดูกไม่หัก
ขอบคุณนิติบุคคลฟิลคอนโด

ขอบคุณตำรวจสนบางพลัดที่มายังที่เกิดเหตุเร็วมาก
ซึ่งในโพสต์ก็มีภาพตอนที่ผู้เสียหายเสื้อขาด
แล้วก็ภาพที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
คลิปนี้มีความยาว๑นาทีสามสิบวินาที
จะเห็นว่าหญิงสูงอายุที่อยู่ในคลิป

มือซ้ายก็ถือร่มมือขวาก็ถือถุงของนะครับ

ช่วงต้นคลิปคุณยายกำลังจะเดินเลี้ยวเข้าซอยในบ้าน

ระหว่างนั้นมีชายขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
จริงแล้วมาวนเวียนอยู่ตรงนี้ประมาณสามรอบ
ก่อนที่จะขี่รถเข้ามากระชากระเป๋าไป

เตอร์ไซค์วนไปวนมาวนไปวนมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปซอยจริต
จรรย์สนิทวงห้าสิบเก้า นี้ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับ

พบว่ามีรถเข้าออกตลอดแหละครับ
เมื่อเดินเข้ามาจากปากซอยประมาณสามร้อยเมตร

โดยคุณยายวราพรงามวัดวัยเจ็ดสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคุณยายในคลิปและเป็นผู้เสียหายนะครับ
ได้เดินเลี้ยวขวาเข้าแยกเพื่อเดินกลับบ้าน

คุณยายก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ไปทำบุญที่วัดเมื่อลงจากรถเมย์
ตอนเวลาประมาณบ่ายสามก็เดินเข้าบ้านนะครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกประมาณสิบเมตรคือ จะถึงบ้านแล้วล่ะ เนี่ยจะถึงบ้านอยู่แล้วล่ะครับระหว่างนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามเธอมา โอ้ ใช่
เธอเดินเลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอยในบ้านมาแล้ว
รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวยังขี่วนมารอบที่สอง

แสดงว่าคุณยายเขาก็สังเกตเห็นมาตลอดเหมือนกันนะ
ด้วยหางตาเหมือนกันนะครับว่าคันนี้มันตามมา
รอบที่สามคุณยายเริ่มเอกใจ
คุณยายพยายามเร่งฝีเท้าแหมแต่คุณ
ผู้สูงอายุเนอะวัยเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
ก็เดินได้แค่ช้าแค่นั้นแหละครับ
แล้วคุณยายบอกไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้
เพราะว่าอยู่ในที่ชุมชนเหมือนกันอยู่หน้าคอนโดแบบนี้

เดินจากป้ายรถเมย์แล้วคุณยายก็เดินมา

พอเขามาถึงตรงนี้เขาวกกลับออกไปอีกป้าก็เฉย
รอบแรกไม่เลิกพอรอบที่สองพอรอบที่สอง ป้าก็เอ๊ะแต่ก็ไม่นึก พอรอบที่สามป้าก็
เอกใจนี่ป้าคิดว่าเดี๋ยวก็ถึงบ้านป้าแล้วไง
ใช่ไหมป้าก็เลยเดิน
ก็เดินป้าป้าจะเดินเร็วไม่ได้เพราะว่าป้าหัวเขาไม่ดีไงคะ
เสร็จแล้วป้าก็เลยเดินเขาก็เห็นป้าเดินอย่างนี้
ป้าสะพายกระเป๋าตรงนี้กระเป๋าข้างซ้าย
เขาก็กระชากปุ๊บไปเลย
ดีนะที่มันล้มแบบเพราะว่ากระเป๋าป้าน่ะก็คงกระชากง่ายอะ
เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าป้าอย่างนี้สิมันอาจจะลากป้าไปกับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ป้าอย่างนี้ป้าก็ว่าโชคดี
สามรอบ สามรอบ เราเอะใจรอบสอง รอบที่สาม เอะใจรอบที่สาม เรื่อง
สะพายกระเป๋านะถ้าพูดจริงนะว่าสะพายอย่างป้าน่ะดี
แบบมันอยากได้ก็เอาไปเลยอะดีกว่าเอาเอาป้ามาลาก
จริงอะ เขาบอกว่าทำไมไม่สะพายอย่างนี้นะ สะพายอย่างนี้ป้าก็แต่เสื้อป้าข้างหลังขาดผ้าลูกไม้ขาด นี่แหละครับ

แล้วก็ตอนที่ยืนให้สัมภาษณ์ก็คือจุดที่เกิดเหตุเห็นไหมเนี่ยค่ะ
เดินไปไม่อีกอีกไม่กี่ก้าวจะถึงบ้านอยู่แล้ว ใช่ก็จะถึงแล้วนะครับ
คุณยายก็บอกว่าโชคดีที่คุณยายเนี่ย
บาดเจ็บไม่มากมีเพียงฟกช้ำ
เพราะมักจะระวังตัวเองอยู่ตลอดนะครับ
ก็ไม่พกทรัพย์สินติดตัวใดเลย
สร้อยคอทองคำอะไรพวกนี้ไม่ใส่เลย
เพราะคิดว่ามันอันตรายและเกิดได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่วายนะมาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นกับคุณยายอีก
ส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเป็นโทรศัพท์มือถือ
และเงินสดประมาณห้าร้อยบาทรวมถึงซองผ้าป่าด้วยนะครับ
แต่ป้าตังค์เนี่ยป้าจะไม่พกมาก
ก็ได้ซองกฐินพระป่า ก็เงินอย่างมากไม่เกินห้าร้อย
โทรศัพท์ก็แบบว่าป้าจะใช้โทรเข้าโทรออก
นี่ก็ยังรับได้อยู่นะหนูเขายังบอกเลยสงสัยว่า
มันคงเหวี่ยงโทรศัพท์ป้าทิ้งมั้งแต่นี่ยังโทรไปไม่มีคนรับนะแต่โทรได้
ทางด้านของหลานชายของคุณยายนะครับก็คือนายเวทิศสุด
สุจริตจันทร์แล้วก็เป็นผู้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าวันเกิดเหตุ
ผู้เป็นป้าก็ได้เดินไปบอกที่บ้านบอกว่าโดนกระชากระเป๋า
และให้ดูเลยเสื้อที่ขาดเนี่ยครับหลานก็เลยตัดสินใจ
ไปขอกล้องวงจรปิดหน้าคอนโดที่เกิดเหตุเมื่อเห็นว่ามีคนร้ายกระชากระเป๋าคุณป้า
จึงรีบแจ้งตำรวจแล้วก็พาคุณป้าไปโรงพยาบาล ซึ่งทางตำรวจก็แนะนำให้ไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานอาจจะด้วยจังหวะที่ว่ามันอาจจะเงียบด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็คงวนมาดูหลายรอบพอสบจังหวะ
คือว่าก็ถ้าไปไหนก็คงต้องแบบว่าพาไปอะไร
เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
สวดมนต์ที่วัดแล้วก็กลับมาอะไรอย่างนี้ครับ

ร้อยตำรวจตรีสามารถสลุงอยู่รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
แล้วก็ดาบตำรวจจรักเกียรติสัญวิชัยนะครับ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสนบางพลัด
ก็เป็นตำรวจที่ลงพื้นที่เมื่อวานนี้
หลังได้รับแจ้งเพียงห้านาทีถือว่าลงพื้นที่ได้เร็วนะครับ

โดยบอกว่าขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเคยก่อเหตุมาแล้ว
เพราะว่ามีการวนดูลาดลาวหลายรอบ
ขณะนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังไล่ดูกล้องวงจรปิด
ว่าคนร้ายหลบหนีไปเส้นทางไหน

คนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะเคยก่อเหตุในพื้นที่อื่น

หากเคยถูกก่อเหตุในลักษณะเดียวกัน
ให้เข้าแจ้งความทันทีและเข้าแจ้งความเพิ่มด้วย
เพราะเกรงว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนเดียวกัน

และก็ต้องรีบจับกลุ่มป้องกัน
ไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ
เนี่ยค่ะไปฉกเอาลักเอาชิงเอาซึ่งหน้า